ในหลายพื้นที่นะที่แบบว่าแรงหน่อย
เขาก็จะมีพิธีการมาขอฝนแบบนี้

อย่างเช่นที่นี่ครับที่กาลสิน
เขาบอกว่าที่นี่เขามีการจัดงานที่มันยิ่งใหญ่
อย่างบุญบ้างไฟตะไลสิบ
ล้าน เฮ้ยสิบล้าน ล้านเดียวพอ
ทำไมอะเพราะว่าที่นี่เขามีตะไลสิบล้าน

นี่ครับประเพณีบุญบ้างไฟตะไลล้านนะครับ
จัดขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกุฎว่าจังหวัดกาลสิน

งานนี้อย่างที่บอกล่ะเขาจัดยิ่งใหญ่ตะการตา
แล้วไม่ใช่แค่บุญบ้างไฟตะไลล้านแต่เป็นตะไลสิบล้าน

โอ้โหมันมาแบบชุดใหญ่อลังการเพราะว่าเขาจัดมาเนี่ยนะครับ
เพื่อให้เป็นบ้างไฟที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก

แล้วในงานนี้ก็ได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
นักเรียนนักศึกษาชาวบ้านตะบนกุฎว่า
แล้วก็มีการแห่ผาแดงนางไอ
เป็นเรื่องเล่าตำนานของเขาแล้วก็มีฟ้อนรำเสริงบ้างไฟ
รวมไปถึงการรำบวงสวงพญาแถนที่เหล่านางรำแต่งกายเป็นชุดผู้ไทย
ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลกุฎว่ามาร่วมกันรำมากมายเลยทีเดียว
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นความเชื่อในการที่จะเรียกฝนขอฝนไงล่ะ
ผมว่าชาวอีสานน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ความสนุกสนานแบบนี้ก็มีภายในงานนะ
นี่ครับมีการจุดตั้งแต่บั้งไฟตะไลแสน แสนแสนเนี่ยนะเบเบ
ธรรมดาธรรมดา ใช่แล้วก็ค่อยยกระดับขึ้นมา น้อยไป
เป็นแสนแล้วก็ล้านล้านไม่พอมีสองล้านสามล้านสี่ล้าน
ไปจนถึงบั้งไฟตะไลสิบล้าน อันนี้เรื่องจริงไม่ได้มาโม้นะ โอ้โห
อลังการเพราะว่าบ้างไฟตะไลสิบล้านมันมีความยาวมีความใหญ่
โอ้มันทั้งยาวทั้งใหญ่ คือขนาดความยาวเนี่ยหกเมตร
แล้วใช้ดินประสิวมากถึงสามสิบสองรังคุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน
ออกไปทางช้างเผือกอะค่ะ ออกไปนอกโลกเลยนะ ใช่ค่ะ
ไปหาอังสุมาลินกันเลยทีเดียว แต่งานนี้โอ้โหจัดขึ้นมาแล้วเนี่ย
แล้วก็มีคนที่เข้ามาร่วมงานมากันเป็นแสนเรียกได้ว่า
ที่ไม่ควรจะพลาดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ในภาคอีสาน
จริงหลายจุดหลายพื้นที่หลายจังหวัดในภาคอีสานเขาก็จัดงานกันกับบุญบ้างไฟ

บ้างไฟตะไลสิบล้านบ้างไฟก็มีหลายรูปแบบนะ
ถ้ากลมแบบนี้ก็เรียกบ้างไฟตะไหล
ถ้า ยาวๆเราก็จะคุ้นเคยกันดีว่าเป็น บั้งไฟเป็นบั้งอะนะเหมือนจรวด ใช่ โอ้ เป็น เป็น บั้งแบบอย่างนี้ ถูกต้องจริงๆอย่างที่คุณผู้ชมบอกมาว่าไปเที่ยวอุดรไปงานบุญบั้งไฟอย่างเงี้ ยก็มีเหมือนกันนะจริงๆ เรื่องราวของประเพณีศิลปะวัฒนธรรมมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วแต่ว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นกันไงคุณ ครับอ๋อ ค่ะ ครับ ค่ะเออ